กันนี่กันนี่ชาวบ้านในพื้นที่พี่ แล้วก็ไม่รักในตูนึงอะได้มารักในตูสองกับตูสามอะ เขารับ
เขาไม่มีอำนาจ เขาต้องนายใหญ่ เออ เขามีอำนาจแล้วกูตรงนี้ตรงเดียวตรงนู้นก็ไม่มีอำนาจแล้วเขาจะ
ตรงนี้อย่างเดียว นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ตลาดหน้าวิทยาลัยราช
ภัฒนครศรีธรรมราชนะคะแล้วพอ

มาตั้งด่านตรงนี้ ด่านตรงประตู

เนี้ยมีสามประตูประตูสองเนี่ยจะ

ด้านในมหาวิทยาลัยนะคะทีเนี้ยพอ

ปรึกษาผู้นำท้องถิ่นคือเอาปัญหา

ขสักทีมีพ่อค้าคนนึงอะค่ะพย

เพราะพอมาตั้งด่านตรงหน้าตลาด

เหมือนกันทีเนี้ยจะเป็นการเอ
กันพื้นที่แล้วทำให้ตลาด

บอกว่าอย่างนี้พวกผมเนี่ยพวกเราเนี่ยขาย
ของอยู่หน้ามหาวิทยาลัยก็ขาดรายได้สิ

ถามกับรองผู้กำกับนะคะท่านบอกว่าเหตุ

คนร้องมาว่ามีการขับ

ชาวบ้านเดือดร้อนนี่ร้องมาอาทิตย์

ขันตั้งแต่ช่วงเช้าไปยึด
ที่ดัดแปลงถ้อยเสียได้ยี่สิบคันตอนเย็นเนี่ย

ยังมีความผิดอื่นอีกนะพวกไม่สวมหมวก
กันน็อกอะไรแบบนี้อ้าวถ้าเกิดว่าฟังจาก
รองผู้กำกับนี่แปลว่าคนละประเด็นกันเลยนะ

ออกมาเรียกร้องว่าตั้งด่านจุด

กับผู้นำท้องถิ่นไปแล้วด้วยนะคะ ครับ
ข้อมูลเอาเองนะศาลศาลฟังข้อมูลเอาเองว่ามีการกันเองกันเอง ไอ้ลักอะไปลักไว้แดงลูก แล้วเขาเขาพลิกไม่พลิก มากันเองมานี่หลานตั้งกี่แล้วเองท่านนายก อยู่เอง
ก็ไม่มีอำนาจ
โปรดติดตามตอนต่อไป